แต่ว่าในส่วนนี้ครับจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะ

เลยไป สืบค้นดูนะครับ
ครับแล้วก็จะต้องตรวจดูให้ได้ว่า ถ้าจำนวนนักเรียนมีประมาณ

อ๋อกำลังตรวจสอบว่าขออนุญาตหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไม่ได้ขออนุญาตก็คือจะมีโทษ ใช่ครับ ครับ

มันยังไง โทษอาญานะครับจำ

โอเลส ใช่ไหม โอเลส ดี

ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ

ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ

นี่ผมลองแล้ว

ข้ามเข้าไปเหมือนกันนะ

ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ
ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ

ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ

ภาษาเขาเรียกว่า
ปั๊ม
ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ

ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ

ถ้าไม่ได้ขออนุญาตมันคือจะมีโทษ
ตัดต่อรองเอา

ถาบันติวแห่งนี้นะครับแล้วก็

ให้ละเอียดนะครับ แล้วส่วน

ที่เกี่ยวข้องในวันนี้เราก็

ฐานในนี้นะครับว่า สภาพศพ
สภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็น
อย่างไร นะครับอันนี้

การสอบสวน ส่วนเด็กที่ที่

ยาเลยที่ต้องพูดคุยกับเด็กตรงนี้
นะครับก็คงจะ มีอะไร
ละเอียดนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ ในค

ต่างๆนะครับ ก็ต้องอาจจะใช้เว

ท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาคหกเนี่ยก็

ก็ยังยังไม่มีรายงานเข้ามาครับนะครับ ไม่มีรายงาน
เดี๋ยวขอดูรายละเอียดในนี้ความเป็นอยู่ของเด็กอยู่อย่างไงสถาน สถานประกอบการตรงนี้เนี่ยเปิดยังไงอะไรยังไงพอดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาดูด้วยนะครับ
อะไรที่มันเกี่ยวข้องอะไรที่มันเกี่ยวกับหน่วยงานอื่น ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรืออะไรก็ตามต้องมาดูด้วยนะครับ ว่าเด็กอยู่ยังไงกินนอนกันยังไงอะไรเงี้ยนี่จะต้องดูแลนะครับ
กฎหมายได้ขออนุญาต อันนี้ยังไม่ทราบก็เดี๋ยวจะให้เขามาตรวจสอบ
กำลังอยู่ ระหว่างตรวจสอบ นะฮะให้ทางทาง
ต้องศึกษาเขาดูว่าเป็นยังไง

ว่ามีความเป็นไปได้ไหมคะว่าเด็กอาจจะถูกทำร้าย จริง ยังไม่ทราบครับมันเป็นรายละเอียดใน เป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนนะครับ ซึ่งเราจะไป เอ่อตรง

เพราะว่า ผมมาทำงานที่นี่ก็ต้อง น้องๆทุกคนผู้กำกับทุกคน
เจ้าที่สืบสวนสอบสวนทุกคน เต็มที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำคดีนี้
ครับไม่มีปัญหาอะไรครับ เรื่องศพน้องเนี่ย ผลพิสูจน์นานหรือยัง
เดี๋ยวท่านผู้กำกับจะเป็นคนตามนะครับ ให้ให้ที่ไหนเป็นที่เป็นเป็นตัว ตรวจที่
ส่งที่นิติเวชของพระราชาที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพด้วยนะครับพอดีตรวจที่นี่แล้วก็ไปตรวจอีกที่ให้มันละเอียดไปเลย